คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะ

นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ต้องออกมาทวิตข้อความปฏิเสธกระแสข่าวเลยนะคะ
ที่บอกว่าประกาศสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะคะ
ส่วนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เองก็บอกค่ะว่าพร้อมที่จะสนับสนุนนายชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกอย่างแน่นอน
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทยค่ะ
นำทีมลงพื้นที่พบประชาชนก่อนที่จะเดินทางไปเปิดศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งเขตดินแดงห้วยขวาง
ซึ่งคุณหญิงหน่อยนะคะก็กล่าวถึงกระแสข่าวที่บอกว่า
นายชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
จะถูกผลักดันให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง
โดยบอกว่าส่วนตัวเองก็สนับสนุนนายชัดชาติอยู่แล้วนะ
แล้วก็เปรียบตัวเองเป็นผู้จัดการทีมค่ะ
ที่ต้องคอยดูว่าจะจัดทีมจะจัดนโยบายพักยังไง
เพราะฉะนั้นอย่ากังวลเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาความขัดแย้งภายในพัก
ไม่ต้องกังวลค่ะว่าเราจะมีปัญหากันเราไม่มีปัญหา
ตัวพี่เองพี่สนับสนุนคุณชัชชาตินะคะว่าคุณชัชชาติมีความเหมาะสมที่จะได้เป็นนายกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะพี่เป็นเหมือนยังไงล่ะคะ
พี่เป็นผู้จัดการนะคะผู้จัดการทีม
เราก็ต้องดูว่าเราจะจัดทีมยังไงจัดนโยบายยังไง
พี่เป็นประเภท ยังไงล่ะคะ ผู้จัดการนะว่างั้นเถอะ
General Bay มันก็ทำทุกเรื่อง ก็ต้องทำทุกเรื่อง เออพี่อย่างนี้ค่ะ พี่ให้การสนับสนุนคุณชัชชาติแล้วกัน ว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ ถ้าอยู่ในเบอร์สองก็ไม่ขัดข้องใช่ไหมครับ อะชัดเจนนะ ให้การสนับสนุนคุณชัช ชาตินะคะทีนี้ อ่า ชัดเจน อืม
ไปดูความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีกันหน่อย
นะคะ เพราะเป็นเรื่องของพรรคที่จะจัดสรรกันเอง
ปัจจุบันตัวเธอเองก็มีงานอื่นที่ต้องทำและรับผิดชอบเยอะอยู่แล้ว
ประกอบกับสิ่งที่ได้รับในอดีตเนี่ยเหมือนทำนองว่าเจ็บแล้วจำอะค่ะ
ที่ผ่านมาก็ถูกกระทำเจ็บช้ำมากพอแล้วค่ะเหมือนจะบอกว่าไม่เอาอีกแล้วนะคะ
จากนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายเฉินอุยตงชาวจีนนะคะในวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้ารับตำแหน่งไปวันที่ สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้ว
บริษัทที่ก่อตั้งขึ้นในฮ่องกงเมื่อสิงหาคมปี หกสิบ แล้วก็จำได้ไหมที่เป็นกระแสข่าวออกมาไง
แล้วทำไมนางสาวยิ่งลักษณ์ใช้พาสปอร์ตของกัมพูชาในการครอบครองแล้วก็ไปซื้อหุ้นบริษัท
กัมพูชาต้องออกมาไล่ถอนพาสปอร์ตไปอีก
ซึ่งนี่แหละค่ะล่าสุดความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือ
กัมพูชาออกมาแถลงการปฏิเสธเรื่องการถือครองหนังสือเดินทาง

และนางสาวยิ่งลักษณ์เองก็ออกมาบอกว่าพอแล้วล่ะ

ไปดูผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนครั้งที่หกจากนิดาโพลกันหน่อยนะคะ
หัวข้ออยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ชื่อของพลเอกประยุจันทร์โอชาได้รับคะแนนนิยมอยู่ที่

คุณหญิงสุดารัฐเนี่ยลดลงค่ะเหลือร้อยละ
นายอภิษฎเกือบจะเท่าเดิมเลยนะคะร้อยละ๑๑
และนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจลดลงไปอีกเหลือร้อยละ เก้าจุดหกศูนย์ ค่ะ
ซึ่งนิดาโพยังถามถึงพรรคการเมืองที่ประชาชนอยากให้ได้คะแนนเสียงมากที่สุดด้วย
ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเป็นพรรคเพื่อไทยนะคะร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ดสอง ค่ะ
รองลงมาถึงจะเป็นพักพลังประชารัฐที่ร้อยละยี่สิบ
ถัดมาเป็นประชาธิปัตย์ร้อยละสิบสี่จุด
ตามด้วยอนาคตใหม่ร้อยละสิบเอ็ดและเสรีรวมไทยร้อยละห้าจุดเจ็ดหกค่ะ
ส่วนดุสิตโพก็ถามประชาชนเหมือนกันเกี่ยวกับความกังวลใจต่อการเมืองไทย
ปรากฏว่าร้อยละสี่สิบแปดจุดสี่หกเลยนะคะที่ยังกังวลเรื่องของความไม่ชัดเจนในวันเลือกตั้ง

ส่วนร้อยละสี่สิบจุดเก้าศูนย์กังวลเรื่องความขัดแย้งจนจะนำไปสู่ความวุ่นวาย
และร้อยละ สามสิบหกจุดหกเก้า ยังคงกังวลเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจอยู่เลยค่ะ